ไปดูบรรยากาศหลังจากที่จับเบอร์กันเรียบร้อย แล้วเนี่ยครับ
แต่ละพักก็จะไปที่ศาลหลักเมืองไปสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ
ดังนั้นบรรยากาศล่าสุดที่สารหลักเมืองเป็นยังไง
ไปติดตามกับผู้สื่อข่าวของเราคุณสิริวัณรักษัตริย์

ค่ะคุณอาริยาคุณพีรวัตรค่ะ

ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ของพักรวมไทยสร้างชาติค่ะก็เข้ามาสักการะสารหลักเมือง
เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะหลังจากที่เมื่อช่วงเช้านะคะ
ได้ พา ว่าที่ผู้สมัครนะคะไปรายงานตัวและก็ลงทะเบียน
เพื่อรับสมัครลงสมัครผู้ว่า เลือกตั้งในกรุงเทพหานครค่ะ
หลังจากที่ได้หมายเลขเรียบร้อยแล้วนะคะก็มาที่สารหลักเมืองค่ะ
บรรยากาศที่สารหลักเมืองตั้งแต่ เวลาสิบเอ็ดนาฬิกามาจนถึงณขณะนี้นะคะ
ก็คือเวลาสิบสองนาฬิกาห้านาทีนะคะบรรยากาศเรียกได้ว่าคึกคักเป็นอย่างมากค่ะ
มีหลายภาคการเมืองนะคะทยอยมาสักการะสารหลักเมืองค่ะ
อย่างที่บอกไปนะคะว่าสารหลักเมืองเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของกรุงเทพหานคร
การจะทำศึกหรือว่าจะทำภารกิจอันไหนนั้นนะคะก็จะต้องมาสักการะสารหลักเมืองเพื่อที่จะเอาเลิกเอาชัย
เพื่อที่จะทำให้ชีวิตที่มีความสิริมงคลค่ะรวมถึงการเลือกตั้งในครั้งนี้นะคะ
ก็จะเห็นว่าการแข่งขันของหลายภาคการเมืองนั้นนะคะมีการแข่งขันกันอย่างดุเดือดนะคะ
ก่อนหน้านี้ค่ะก็มีพักประชาธิปัตย์นะคะ ก็เดินทางมาสักการะที่ศาลหลักเมืองเหมือนกันค่ะ
เรียกได้ว่าวันนี้ตลอดทั้งวันนะคะมีหลายพัก มาสักการะที่ศาลหลักเมืองค่ะ
นั่นก็เป็นคำตอบของพลเอกประยุทธ์นะคะที่ ได้มีการสอบถามไปนะคะ
ว่าการมาที่สารหลักเมืองในวันนี้นะคะได้ขอพรอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่านะคะ
ก็บอกว่าให้ถามคนที่เข้าไปข้างในนะคะ
บรรยากาศก็อย่างที่บอกนะคะคึกคักมากค่ะคุณอารยาคุณพีรวัตรค่ะ
กองทัพสื่อมวลชนก็ มาเป็นอย่างมากนะคะนี่ค่ะ
ก็จะมีแฟนคลับของพลเอกประยุทธ์นะคะ ถ่ายรูปคู่กับพลเอกประยุทธ์ค่ะ
หลังจากที่พักรวมไทยสร้างชาตินะคะ สักการะศาลหลักเมืองเสร็จสิ้นนะคะ
คิวต่อไปเนี่ยก็คาดว่าจะเป็นพักเพื่อไทยค่ะพร้อมกับแกนนำของพักนะคะ
ก็จะมาสักการะสารหลักเมืองเช่นกันค่ะรวมถึงอ่า
จะไปที่วัดพระแก้วมรกฏด้วยค่ะ
ค่ะบรรยากาศหลังจากนี้นะคะปีกองการเมืองเริ่มที่จะ
ตีกองนับหนึ่งแล้วนะคะหลายภาคการเมืองเนี่ย
พร้อมเดินเครื่องอย่างเต็มที่หลังจากได้อ่า
เบอร์ของผู้สมัครแต่ละพักแต่ละคนแล้วนะคะ
กรุงเทพมหานครก็พร้อมที่จะเดินหน้าในการลงสมัครรับเลือกตั้งค่ะ

ที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเกาะติดอยู่ค่ะศิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากศาลหลักเมืองค่ะ ขอบคุณครับคุณสิริวัลครับ
ก็เป็นการเอาเลิกเอาชัยตามความเชื่อนะฮะ ได้เบอร์ผู้สมัครเสร็จแล้ว ค่ะ
ก็ต้องมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
กรุงเทพเองก็จะเป็นศาลหลักเมืองแล้วก็วัดพระแก้วนั่นเองนะครับ ค่ะ